พ่นควันดำนักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมดเลยนะ

อ่าเนี่ยลักษณะขับขึ้นไปตามแก่งน้ำแบบนี้
แล้วก็มีเด็กนั่งเล่นน้ำอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
ลักษณะของการอยากจะทดสอบรถของตัวเอง
ว่ามันวิ่งในแก่งเหมือนที่โฆษณารถที่มันล้อใหญ่
หรือว่ารถออฟโรดเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ท่าเรือพ่อแก่น
จังหวัดนครนายกเมื่อวานนี้เองนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่คนที่เขาจะไปล่องแพร่เนี่ย
เป็นจุดขึ้นลงของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจที่นี่นครนายก

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละ
บอกว่ามันไม่เหมาะสมมันเป็นพื้นที่ส่วนรวม
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ซึ่งข้อความของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะ
เช่นออฟรถตัวจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้นะครับ

ผมก็มีออฟรถสถานที่ตรงนั้นไปบ่อย

บางคนก็บอกว่านักท่องเที่ยวนิสัยแย่แบบนี้
ไปที่ไหนคนอื่นเขาก็เดือดร้อนนะคะ
ใครเป็นลูกเป็นเมียเป็นเพื่อนฝูง

นี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ต
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่บริเวณท่าเรือพ่อแก่น
จุดเกิดเหตุอยู่ในตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก
ไปเจอกับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนบริเวณนั้น

เขาบอกว่าเด็กกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลย

การที่ขับรถลงมาแล้วก็หมุนวนอยู่ในแก่งน้ำ

ไม่ควรทำแบบนี้เพราะมันสร้างความเดือดร้อน
โดยเฉพาะควันดำมากนะคะ

ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย

เล่นน้ำในนี้ค่ะ

ที่เขานั่งเล่นกันอยู่แล้วเอารถมาลงหมุนเล่นอย่างนี้

ดูแล้วไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ ไม่เหมาะสม
ทีมข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของท่าเรือพ่อแก่นด้วยนะคะ
ชื่อว่านางแสงเดือนสุรินโท

บอกว่าคือช่วงก่อนเกิดเหตุก็มีนักท่องเที่ยวนั่งดื่มกิน

สักพักรถออฟโรด

เขาก็เล่นอยู่ริมน้ำโดยเฉพาะลูกหลานเขาเนี่ยนะคะ
ทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่พอใจ
มีบางคนเดินไปว่ากล่าวตักเตือนด้วยนะ

ให้ลงอยู่แล้วค่ะถ้าเขาคุยกันสักนิดนึงก็จะบอกเขาว่าลงไม่ได้นะ คุณแสงเดือนเจ้าของท่าเรือจุดนี้เขาบอก

ไม่ได้เคยคุยกับคนขับรถนะ
เกี่ยวกับเรื่องเอารถลงไปได้หรือเปล่า

เพราะว่าเราติดต่อไป

ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้แชร์นะคะเป็นการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว

เนื้อหาดังนี้ค่ะขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่งผลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของกลุ่มก็หมายถึงกลุ่มออฟโรด
ยอมรับว่าที่ทำลงไปเพราะความคึกขนองไม่ใช้วิจารณญาณให้มากกว่านี้ แล้วอธิบายเพิ่มเติมว่าก่อนที่จะขับรถลงไป เขาย้ำนะ ไปสอบถามผู้ดูแลสถานที่แล้วว่าสามารถเอารถลงไปได้
แล้วขณะที่ขับรถลงไปจอดในลำทานเนี่ยตอนแรกคืออธิบายว่าลงไปจอดก่อน
ไม่ได้ขับ ก่อนที่จะตัดสินใจขับก็คือรอให้นักท่องเที่ยวทยอยกลับขึ้นมาจากน้ำ
ขึ้นมาจากน้ำหมดแล้วแล้วถึงขับลงไปวนแบบนั้น
แต่ว่าข่าวที่มันออกมาเหมือนว่าตัวเองขับรถขณะที่มีนักท่องเที่ยว
หรือว่าเด็กเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่ทั้งนี้ยอมรับในความผิดที่เกิดขึ้นนะ
และจะพิจารณาตัวเองก็คือการถอดสติ๊กเกอร์ที่แสดงว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มออฟโรดออกไปเลยค่ะ